ท่ามกลางควันดำที่อยู่แวดล้อมไปหมด
โชว์แหละ เอออันนี้ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ แหละ

หลักการนำเสนอเนี่ยเราต้องเบลอหน้า แต่ถาม เออ

ผู้หญิงคนหนึ่งเธอถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะคะลักษณะท่าทางน่าจะเป็นลุงได้
ไปนั่งไปนั่งช่วยตัวเองแบบนี้อยู่บนรถเมล์สาธารณะแล้วเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
หันหน้ามามองรู้นะว่ามีคนถ่ายหยุดไหม

ก็ยังกระทำการต่อไปนะคะ
จนต้องสุดท้ายเนี่ย คนที่ เป็นพ่อเห็นลูกสาวเนี่ย
โพสต์คลิปนี้เอาไว้เอาคลิปนี้ไปให้ดูไม่ไหว
เจอแบบนี้ไม่ไหวก็เลยนำคลิปนี้ไปที่เพจอยากดัง
ให้นำมาโพสต์เตือนภัยเอาไว้หน่อย
เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมครับ
ภัยสังคมอย่างมากนั่งขยับหนอนบนรถเมย์โดยไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เจ้าหน้าที่ควรตามตัวด่วนชักว่าวอยู่บ้าน
เดี๋ยววันหลังแอบขึ้นรถไปกับลูกกูมึงได้ชักแน่
ญาติใครดูแลด้วยนะ สามร้อยห้าสิบเก้า ปทุมธานี สามห้าเก้า ปทุมธานี
เข้าใจว่าพ่อของ ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเป็นเด็กผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ย

ก็เลยส่งคลิปนี้ให้เพจนำไปโพสต์เตือนภัย
ให้ผู้หญิงที่ใช้รถเมษายสามห้าเก้าปฐุมธานี
ระมัดระวังตัวเพิ่มความระวังตัวให้มากขึ้น
ไม่รู้ว่าจะไปเจอผู้ชายคนนี้นั่งมาด้วยเมื่อไหร่
และงานนี้ต้องฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ติดตามตัวชายคนนี้ไปดำเนินคดีให้ได้ด้วย
อันตรายไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุมากกว่านี้หรือเปล่านี่ขนาดรู้ว่ามีคนถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่หยุด แล้วนี่นะมันกลางวันแสก
กลางคืนแล้วน้องผู้หญิงไปคนเดียว
เดินเข้าไปในซอยเปลี่ยวลึก

ใช่ เอาระมัดระวังแล้วก็ไปดูด้วยนะคะ
ว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการทางจิตหรือเปล่านะคะ